พลิกล็อกกัน แล้วนะครับ ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกครับ กรรมการสุวิทย์กาลีคิดกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำและกรรมการชุมพลอินทยศมีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงเปเป้เล็กต่อหลักสอง สี่สิบแปดและฝ่ายน้ำเงินพจสารเล็กสี่สิบเก้าครับ ครับผมครับ โอ้โหเล็กพี่ขี้หนูเหลือเกินนะครับมาพลิกล็อกในช่วงสุด
เร่งเอาชนะมาได้นะครับส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดที่มวยใหญ่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับซึ่งเป็นลูกชายของอดีตนักมวยเก่าดีกรีแชมป์
เอาติดตามบนเวที ครับมาฟังประวัติของมวยคู่ที่สองนะครับ
โพไซเล็กสอคำสิงชื่อศักดิ์ลงสุขเลิศอายุ สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
กมาแล้ว หกสิบเก้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก แพ้ สิบสอง เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ยกที่สองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินจากนรงเล็กต่อหลักสอง
ชื่อนัทพลแก้วทะเล
อายุ สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ ครั้ง ชนะ ห้าสิบ แพ้ สิบสี่ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนอินซีทองปอ
พีรพัฒน์ที่เวทีมวยสยามอมน้อยครับ

ฟอร์มหลังนี่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะ
ฝ่ายน้ำเงินนี่ชิงแชมป์ครับมวยรอบ
ที่อ้อมน้อยตำแหน่งที่สามนี่แพ้คะแนนครับแพ้คะแนนอินซีทองมา

ใครชนะได้ก็แหม่จะกลับมาทำฟอร์มได้ใช้อะไรอีกครั้งนะครับ
อย่างที่เรียนไปเลยครับตอนที่ผมเปิดหัวเข้าคู่นี้นะครับว่า
เป็นลูกชายของ อดีตนักมวยเก่าทั้งคู่นะครับสายเลือดดีครับ
มุมแดงนี่ลูกชายของโพไซฮอพัฒนาชัยนะครับอดีตแชมป์หนึ่งร้อยหกสิบราชดำเนิน
ขณะที่น้ำเงินนี่ลูกชายของ จักรลงค์ครับเกียรติสิงห์น้อยอดีตแชมป์มวยรอบโค้งผงาดฟ้าช่องเจ็ดสีครับ

มุมแดงก็มีคุณพ่อนะครับ อย่างที่เรียนไปโพไซฮอพัฒนาชัยครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกชายนะครับโอ้โหดูรูปร่างพ่อกับลูกครับ
พอกันเลยครับสูงยาวเหลือเกินนะครับ
ครับกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินก็มี ทีมงานของ
พ่อเลยครับจากคุณจักรลงเลยครับจักรลงเลยครับเกียรติสิงห์น้อยครับขึ้นถอดมงคลเองเลยครับ

ติดตามครับยกที่หนึ่งคู่ที่สองการถ่ายทอดสด
มวยยักษ์มวยใหญ่ผู้ชี้ขาดบนเวทีมันต้องไซส์นี้เลยครับนรงค์รวมผิดเอ้ยรวมจิตพี่ปะ
แม่จะไปเอาอย่างอำนาจสายฉลาดหรือว่าไปดูกบกลางมาไม่ได้นะ
คุณไปว่าเขารวมผิดเดี๋ยวโดนฟ้องนะคุณอนุมัติ
รวมจิตนะรวมจิตนะรวมจิตรวมจิต ลายนี้ไม่มีการรวมผิด
รวมรวมจิตอย่างเดียวเลย อ่าอ่านี่นี่
ไซเล็กสคำสิงหนึ่งร้อยสี่สิบน้ำเงินจากนั้นลงเล็กต่อศิลาชัย
เมื่อสักครู่ทางคุณชัยคุณเอกบอกไปแล้วว่าเป็นลูกของอดีตนักมวยเก่าทั้งคู่

แล้วมวยใหญ่ครับแต่ละแข้งแต่ละหมัดออกไปนี่สะเทือนถึงปากซอยลาดพร้าวร้อย
ดูจากรูปร่างช่วงชกของทางด้านฝ่ายแดงมันน่ารักเหลือเกินนะ

เวลานี้คู่นี้มันอยู่ที่ปะทะไปมึงทีกูทีโต้ไปโต้มา
ฝ่ายแดงจะยุบจะถอดใจหรือเปล่า
ต่อยกันได้หมดเลยนะทั้งสี่ตัวนะ

ไว้รับแขกแขกบ้านแขกเมือง
เวลาที่ต่างชาติเขากำลังบูมนะเรื่องของมวยไทยเนี่ย ทั่วโลกเลยอะแล้วต่างชาติเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใช่ แล้วนักมวยรุ่นใหม่ๆเกิดมาถ้าตัวใหญ่นี่ได้เปรียบ
เยอะเลยนะครับแม่เขาบอกว่าเป็นลูกสมบัติมันได้เปรียบ
โอ้โหขวาต่อยขวาสวยครับแดง
แข่งอาวุธออกกันแต่ละอย่างมันหนักหน่วงรุนแรงเหลือเกินนะ
มวยใหญ่อาจจะช้านิดนึงแต่เวลาโดนแล้วมันหนักแน่น
แดงโพไซเล็กน้ำเงินจักรลงเล็ก
เล็กไหนจะแน่กว่ากันแต่ตัวไม่เล็กมันใหญ่ทั้ง
ไม่เล็กนี่มันใหญ่มันหลอกชื่อมาหลอกเฉย
แต่โพไซถ้าตระกูลนี้แล้วปกติแล้วถ้าคนชื่อโพไซนี่ส่วนมากจะเป็นมวยเข่านะครับ
มันเหมือนกับแรมโบนี่ก็เป็นมวยบู้อะไรประมาณนั้น

นั่นแหละถึงเข่าเสาโทรเลขเลยนะ
ยาวยาวเลย
นี้ก็สูงยาวใหญ่เหมือนกัน ในช่วง
ชุดนั้นยังมีจิตติเมืองขอนแก่นนะเก่งๆสมัยก่อนนะ
ซ้ายตัดล่าง ขยับแม่ดูจากความสวยงามลีลาแล้วนี่ฝ่ายแดงจะได้เปรียบ
แต่ถ้าดูลูกสมบัติแล้วก็ยกให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน
หนักนะน้ำเงินนี่โป้งนี่หลับได้หล่นได้ แดงนี่น่าจะไปเรื่อยๆสวยๆเลย
เราไม่ต้องสวยงามเราพวกพวกจับกังอะ เอาหนักอะเอาหนักอะเอาหนัก
สวยงามยกให้ฝ่ายแดงไป เราไม่ชอบ น้ำเงินบอกเราไม่ชอบสวยงาม
เดี๋ยวดูนี่สวยแต่ลูกจูบหอมหรือเปล่า
ยุบหรือเปล่าถอดใจหรือไม่นะครับ
ว่ากันแล้วนี่ฝ่ายน้ำเงินต้องต้องเปิดเกมนะต้องชวนทะเลาะตลอดถึงจะดี
แดงเนี่ยคงจะชกแบบนี้ยาวๆอาวุธยาวๆไป ถ้าคุณ
ไม่รอเลยใช่ไหม ไม่ต้องรอ
ยาวไปยาวไปถ้ายาวแบบนี้เต้นไปเต้นมาไม่ออกอาวุธนะ
แดงเพลินเลย แดงก็ ยาวไป เดี๋ยวต้องดูยกสองแล้วเกงสีน้ำเงินต้องขยิกเข้าหา แล้ว แดงก็ยาวไป ยาวไป ไอ้วันนี้ไอ้เจ้าบาส

แล้วครับมวยคู่ที่สองยกแรกที่ผ่านมา ฝ่ายแดง ครับ
สอคำสิงห์ฝ่ายน้ำเงินนี่จักรรงค์เล็กต่อศิลาชัย
ฝ่ายแดงนี่เดินเข้าหาเลยเตะขาทักทาย
ครับ มวยรุ่นใหญ่นี่จะออกอาวุธกันช้าแต่ลูกทุกลูกที่ออกไปหนักๆแรงๆนั่นแหละครับ
มาถึงชั่วโมงนี้ไม่รู้นะครับว่าของใครหนักกว่ากัน
เอาใครรู้ช่วยตอบหน่อยยกสองครับ
น้ำเงินเปิดเกมไหมในวันนี้นะครับ
จากนรงเล็กต่อศิลาชัยเสียเปรียบช่วงนิดนึงกางเกงสีแดงนี่
เขาเรียกว่าไม่ใช่หุ่นอาเซียนะอันนี้หุ่นพระเอก หุ่นพระเอก หุ่นพระเอก

รูปร่างดีสวยเลยโม้เหมือนลูกพี่เปล่า
รูปร่างดีต่อยแล้วจะดีหรือเปล่านะครับ
จับสวยแล้วจับได้
น้ำเงินนี่มีคุณพ่อมาทั้งถอดมงคลทั้งเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายแดงก็เช่นเดียวกันนะ
ทั้งถอดมงคลทั้งเป็นพี่เลี้ยงทั้งคู่
และเป็นอดีตยอดมวยทั้งคู่ด้วยนะ
นี่แม่ซ้ายคอยยับคอยแย่ไปเรื่อยนะครับ
แดงนี่น้ำเงินนี่ได้หนักนะพี่ป่ายไปล้อเล่นไม่ได้นะเตะขวานี่หยุดได้นะ
ได้หนักแต่อาวุธไม่ออกมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
มันจะไม่มีคะแนนนะดิ
สวยงามนี่บอกแล้วฝ่ายแดงนี่เขาได้แน่
จังหวะลีลาสวยงามรูปหล่อต่างเอาไปกินนะ
รูปร่างหน้าตาฝีมือนี่อยู่ที่แดงหมดเลยนะ
ดูน้ำเงินว่ายังไงจะออกมาเกมไหนเนี่ย
เงินมาแบบพี่เข้มไงวันนี้ยังออกไม่ได้
จะขยับเข้าอยู่พี่ปามยังเข้าไม่ได้
ยังอีกยาวหนทางเข้าสู่เส้นชัยยังอีกไกล
นี่พยายามจะออกแข้งขวาอยู่เหมือนกันนะขยิกขยิกมันไม่ได้ผิดจังหวะ กรรมการ
ชกสิออกอาวุธสิ ชกเลย
ให้คะแนนสามคนรอให้คะแนนอยู่นะครับ
สุวิทย์กาลีชิตพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศ
นรงรวมจิตนี่โอ้โหตัดขวาเจาะยางนี่หนักแรงเหลือเกินนะ
ต้องใกล้ๆแบบนี้แหละครับน้ำเงินต้องเปิดเกมหน่อย
ในไล่แขน ทำอะไรไม่ได้เลยจากลงเล็กดูดิโดนไล่แขนอยู่เลยนะ
ช่วงเสียเปรียบกดทิ้งโอ้โหดูเกี่ยวแล้วเตะขวาลูกจากนี่

แบบนี้แหละครับทรงมวยยาวๆ
นี่กัดคืนสูงนะครับพอติดบังก่อนเลยต้องมาเขียร่างแทน
ดูการยืนการออกอาวุธแล้วนี่มีความมั่นใจสูงนะฝ่ายแดงเนี่ย
มวยคู่นี้ก่อนการชกตามบรรดาเกจิอาจารย์หลายสำนัก
หลายสำนักเลยไม่มีใครให้ออกทัศนะให้เลยนะ

แต่มาถึงตรงนี้ไม่ใช่แล้ว

วงในดันค้ำแล้วแทงแล้วตีไปเรื่อย

น้ำเงินก็แม่ต้องดูยาวด้วยพี่ป่า

เออนี่ยังเป็นเพียงต้นเกมนะ
พอออกแล้วแดงหยุดไหมโดนแล้วยุบไหม

ต้นพระเอกไปปลายผู้ร้ายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูด้วย

ทีมงานต้องสั่งแล้วใส่เกียร์ห้ามาด้วยเข่าอย่างเดียว
ต้องติวเข้มเลยหมดยกที่สามนี่ไม่ได้แล้ว

โอ้โหดูครับแต่ละอย่างออกมานี่

มั่นใจเลย นี่เข้ายากอยากจะเข้าเข้ายากเลยหมดยกสอง มวยคู่ที่สองนะครับผ่านมาแล้วสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง
ฝ่ายแดงนี่โพไซเล็กนี่สูงยาวเข่าดีเดินเข้าหา
เตะขวาแทงเข่า จักรลงนี่รอจังหวะครับ
ดึงตัวหลบ เนี่ยมีดักเตะ โอ้โหโดนก็โดนเข่าก็เต็มลำตัวเลยครับ
ฝ่ายแดงนี่สูงใหญ่จริงๆเลยครับคุณเอก ฝ่ายแดงสูงใหญ่ใช่ไหมยังไม่เข็ดใช่ไหม ใช่ครับ
หนังตัวอย่างไม่เห็นนะครับคู่แรกของการไทยอสดนี่
ตัวเล็กชนะตัวใหญ่ไปแล้วนะครับช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซีเมนจราเข้เขียวด้วย
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับตามต่อยกที่สามครับ
จระเข้เขียวนี่เตรียมควักกระเป๋าแล้วเอ๊ะเมื่อไหร่จะแตกเมื่อไหร่จะน็อกสักทีนะครับ
นี่เป็นการชกในคู่ที่สองนะครับคู่ค้ำของรายการในวันนี้ยกที่สองแล้ว
ยกที่สามนะครับขออภัยครับเป็นมวยใหญ่เลยโพไซเล็กสองคำสิงห์แดงจากนรงค์เล็กต่อศิลาชัย
สองยกผ่านไปครับกางเกงสีแดงวงนอกนี่เตะเก็บกินไปเรื่อยครับ
ยกนี้ต้องเปิดเกมบู๊แล้วตัวเล็กต้องจับตัวใหญ่ตีแล้ว
ถึงตรงนี้มันนิ่งเฉยไม่ได้แล้วครับต้องเน้นที่วงในแล้วครับ
นี่ไอ้เจ้าจักรนรงค์เล็ก จับเข็นเน้นแล้วตีไปเรื่อยต้องเดินให้ตลอดต้องติดตลอดด้วยตอนนี้
เหลืออย่างเดียวแล้วนะครับจากนรงค์เล็กน้ำเงินนี่ต้องปั้มในตีแล้วต้องใช้ความหนักให้เป็นประโยชน์
อยู่ข้างนอกนี่เสียช่วงเห็นชัดเจนนะครับถีบซ้ายยันออกไปไม่ยอมให้เข้าใกล้แล้ว
สองยกนี่ดูลำบากนะครับตอนนี้เกมต้องเปลี่ยนแล้วนะครับต้องติดใน
ลูกเสียดสีลูกปะทะต่างต้องมาใช้แล้วนะครับจากณรงค์เล็ก
ตัวเล็กจับบนนะพี่ป่าเห็นที่มีที่ไหนนี่ตัวเล็กพยายามจะจับบนสู้ด้วย
ล็อกตีแบบนี้เสียเปรียบครับ ถ้าตัวใหญ่คออ่อนลงมาซุกที่เอวแล้วก็เป็นเรื่องนะ มัน
มันจะเสียลูกมวยไปเลยนะแบบนั้น ซ้ายนี่แหละ เจอหมัดเจอหมัด
แดงนี่ชกวงนอกอย่างเดียวเลยครับ ประเภทออกวางแข้งยาวๆเอาลูกสวยงามไว้ก่อน
น้ำเงินนี่แม่สวมหน้าดุมาเลยตีหน้ายักษ์เข้าใส่แล้ว
ตั้งใจมากเลยนะน้ำเงินนี่พยายามล็อกคอล็อกบนด้วยอาศัยความใหญ่
มั่นใจว่าแข็งแรงกว่านะครับกล่าวว่ากดแล้วเอาอยู่อะอยู่ไหมแข้งขวา
ต้องระวัง โอ้โห ลูกบินตีนี่สวยงามเหลือเกินนะ

โพไซเล็กตั้งรับเอาเดินตลอดได้หรือเปล่าครับ
ถ้ารูดไม่ออกนี่ต้องเอาหน้าอกติดไว้ก่อนนะไม่งั้นโดนโก่งแทงเลยนะตัวเตี้ยกว่า

ออกเหลี่ยมสวยด้วยพี่ป่านิดเดียว
ตอนนี้เบียดในแล้วปั้มเด้งเด้งตีไปเรื่อยครับจากนรงเล็ก

ไปเจอลูกจุกจิกของทางฝ่ายแดงเข้าไปโพไซเล็กนี่น้ำเงินจากนรงเล็กนี่แม่
กินแอสไพรินเป็นกำเลยนะเนี่ยซ้ายวืดโดนแทง
ติดไหนเดินเดินบ้าติดมา มาเน้นเน้นหมัดเน้นหมัด
จะไปจับบนไม่ดีเท่าไหร่นะจากนรงเล็กที่แปดตัวเล็กแต่จับบนนี่มันไม่ได้
ต้องจับล่างครับอย่างน้อยต้องจับใต้ปีก
แม่ไปจับบนนี่กางเกงสีน้ำเงินโก่งแล้วแทงเลย
ในช่วงปลายยกนะ ปลายยกที่สาม ปลายยกแล้ว
น้ำเงินจับผิดนะพี่ป่าแม่ไปจับบนจับบนแล้วโดนแดงโก่งแทง
รมการนรงรวมจิตยังเป็นฟัดขยับแข้งขวาติดบัง ไปเจอลูกไปเจอลูกจุกจิกของโพไซเล็กเข้าไป
ยันแล้วควางแข้งขวาเตะมีศอกขวาสวยงามเหลือเกินศอกนี้
สั้นเลยนะหน้าสะบัดเลย
เดินเข้าไปด้วยความหงุดหงิดเลยนะในกางเกงสีน้ำเงินจากนรงเล็กไม่ยังหาทางเข้าไม่เจอ
เข้าไม่ติดพี่ปะ นี่แต่ว่าถีบใครคิดว่าไม่สำคัญ สำคัญพอๆกับจูบเลย
นี่ศอกสั้นเข้ามาสวยเลยมันต้องงัดอย่างอื่นเข้ามาใช้ด้วยนะครับหมดยกที่สาม
ครับภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมาทางโพไซเล็กนี่โอ้ถีบเข้าไปกระเด็นเลยนะ
อาวุธนี่มวยใหญ่นี่หนักหนักแรงแรงงั้น โพไซเล็กรอจังหวะครับ
ปั้มตีเข่าเข้าไป เข้าไปลำตัว ทาง จักรรงค์ก็พยายามออกอาวุธนะโต้นี่เลี้ยง หลบ
ทั้งแรงเลยครับ ยกที่สี่ อ้าว
เดี๋ยวดูครับจะแรงต่อเนื่องหรือเปล่าตามต่อยกสี่ครับ
แม่หมดยกที่สามเข้าสู่ยกที่สี่ผมเห็นซิกที่มุมน้ำเงินแล้ว
หมัดกับศอกพี่ ปะ อ๋ อ
เน้นหมัดเลย สั่งเลยยกนี้
เพราะเข่าเข้าไปนี่ไม่ได้ครับโดนเหลียวคายของเก่า
ยกสามโดนโดนรับไปมากพอสมควรนะ
รับเยอะเลยเหลือหมัดกับศอกแต่ที่สำคัญที่สุด
ไปจับบนเนี่ยพี่ป่ามันเสียเปรียบตั้งแต่จับเลยนะ

ผมว่าเตรียมตัวมาดีเลยดีมากเลยวันนี้
หมัดกับศอกนี่แหละของหมัดเฮงๆนะพี่ปากศอกเฮงๆคมๆหน่อย

มีศอกมาเสริมสลับว่าไปเรื่อยครับ อืมอะไร

ต้องดิ้นหน่อยแหมเจอมวยเข่าในแบบนี้ต้องมีศอกสลับ
ทำให้มวยเข่ามาวงหน่อย
ออกมาตั้งรับโยกสายตาคอยดูแข้งขวาเตะขยับ
ขวาวงใน เด้งไม่เด้งเด้งไม่เด้งตีไม่ตี พยายามลูดมา
รูดไม่รูดไม่ลง โดนรัดรัดแล้วยอมเลยแม่ รูดไม่ได้
รัดแล้ว บิดติดหลังเข้าไปนี่มันดิ้นไม่หลุดเออนี่
โดนไง โดนมันจะหรือเปล่ามันก็ยังยืนหยัดอยู่ได้

ต้องให้ติดตลอดถึงตลอดฮุกด้วยซ้ายแล้วตามด้วยขวา
ตั้งแล้วขวาแทงไปเลยจับเค้นเน้นแล้วแทงครับ

ใช่แล้วประมาทไม่ได้นะเป็นล้อเล่นไม่ได้
ยอดมวยไทยรัฐนี่เฮียนนะครับ
แป๊บเดียวพลาดนิดเดียวลงไปเลย
ตอนนี้ต้องสวมหัวใจสิงเดินแล้วเด้งที่หมัดหนึ่งสอง
เงินตอนนี้ชกมวยสากลสมัครเล่นแล้ว
เดินไล่แขนเหลี่ยมตัวนี่ดีเหลือเกิน
กดแขนไว้ข้างหนึ่งแล้วก็แทงย้อนไป

งัดศอกวงในไม่ได้

ว่าต่อ ว่ากันใหม่กลางเวที
ใหญ่แบบนี้มันใหญ่ผิดชั้นผิดประเภทไปเลยพี่ป่า
ตามชั้นมวยในฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบนะ

ชกมาถึงตรงนี้แล้วมันเป็นขนมชั้นแล้วตอนนี้

ต่อศิลาชัยมาช่องสามดูไหม

อันนี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้โหเจอขวาเต็ม
เต็ม พยายามโต้คืน

ดูขวางหน้าดันแทงอีกต่างหาก ดูวันนี้ได้ดูเต็มๆเนี่ยเจ้าโพไซเล็กนี่ ก็ถือไม่ธรรมดานะ
เป็นมวยมีอนาคตเลยแบบนี้ มีอนาคตเลย ฝีมือโงเห้งรูปร่างทุกอย่างน่ารักหมดเลย
น้ำหนักดีๆนะสักร้อยสามสิบปลายๆหน่อยต่อยกับฝรั่งนี่ได้เลยนะ

รูปร่างสวยเลยแบบนี้ นับวันมวยใหญ่นี่ก็หายากไปเรื่อย
มีโยกมีขยับ แม่ผิดจังหวะเลย
พอเข้าไปแล้วมันผิดจังหวะผมมันทำอะไรไม่ได้
อ่าใกล้จบใกล้หมดยกสี่
มวยคู่ที่สองนี่ครับผ่านมาแล้วครับสี่ยก
ฝ่ายแดงโพไซเล็กนี่สูงยาวเข่าดีปั้มตีเข่าในครับ
จักรลงนี่โดนแล้วก็ออกอาการครับตอนนี้
เหมือนฝ่ายแดงนี่คุมสถานการณ์ไว้หมดแล้วครับ

ฝ่ายน้ำเงินก็พยายามทุกอย่างเดินเข้าหามีต่อยหมัดมีแทงเข่า ครับ

ยังเหลือเวลาแก้ตัวอีกสามนาทีนะยกสุดท้ายอ้าวติดตามต่อครับ
นาทีสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับนักมวยทั้งคู่
ต้องดูครับกางเกงสีน้ำเงินหมัดกับศอกนั้น

หลังจากจบห้าโมงเย็นไปแล้วครับร้องได้ให้ล้าน
แฟนไทยรัฐทีวีครับที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งนี่
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ
นาทีสุดท้ายไม่ใช่สามนาทีแห่งการหาผู้ชนะนะ
เป็นสามนาทีที่ยังมีความหวังให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ

รับไปเยอะเหลือเกิน รับ นี่คือความน่ารักสุดยอดน่ารักม
แล้วน่าติดตามกันต่อไปว่าอนาคตข้างหน้าจะเจอกับใครครับ

คู่นี้กับคู่ต่อไปเนี่ยเวทมันได้หมดไงพี่ป่า
ไม่ว่าจะเป็นขุนศึกอินทราชัยฝนหลวงขุมทรัพย์ที่
กันได้หมดนะ ทั้งสี่ตัวนะ ร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามเก้า สามแปดที่ต่อยกัน มีสิทธิ์มีสิทธิ์
มาแต่ว่าลายนี้เราติดตามลายนี้ดีกว่านี่เด็กรุ่นใหม่นะโพไซเล็กนะ
แต่วันนี้โชว์น่ารักมากเลยนะ วันนี้โชว์ติดตาเลยนะสวยเลยวันนี้เออ
ต้องระวังนะเกมยังไม่จบยังไม่เลิกนะ
เป็นมวยที่แบบไม่ได้กลัวด้วยนะไม่กลัวหมัดไม่กลัวอะไรไม่ตกใจอะ
ถีบแต่ละทีนี่สะอึกสะอื้นนะครับ

ทีมงานของเม็ดพริกศิลาชัย
วงใน
มิตรชัยบัญชาอีกต่างหากแบบนี้ยาวๆไปเลย

สำหรับชาวจังหวัดอุทัยธานีในวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบ มีนาคม
ห้าร้อยห้าสิบเก้า รายการอบตมหาสนุกจะไปพบปะเพิ่มความสนุกให้กับพ่อแม่พี่น้องอบตหนองไผ่แบน
อำเภอเมืองอุทัยธานีครับพร้อมแขกรับเชิญนะครับนักร้องเสียงหล่อ
ขอเชิญชวนชาวหนองไผ่แบน ยกพวกมาโชว์ความรักความสามัคคีให้ชุมชน
ให้พร้อมกันนะครับที่อบตหนองไผ่แดนอุทัยธานีตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ออกลีลาออกลูกฝีมือเลยนะครับ
นี่คือความน่ารักของเด็กรุ่นใหม่ติดตามนะครับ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

ก็รุ่นเราคราวเดียวกันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ม้วนเดียวจบแถวบ้านบอกมดจเลยนะครับฝ่ายแดง
โพไซเล็กสอคำสิงห์ชนะคะแนนจากนันลงเล็กต่อศิลาชัยไปแบบม้วนเดียวจบเดี๋ยวเราพักกันสักครู่รองผู้เอกรออยู่ครับ